การเลือกตั้งสอสอแต่ละครั้งสนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เข้มข้นแล้วก็ดุเดือดมากนะครับ
แต่ว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาพักการเมืองที่จะแทรกฝ่าด่านเข้ามาชิงพื้นที่
จากพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ทำได้น้อยแล้วก็ยากนะครับ
แต่ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มีพักการเมืองเกิดขึ้นใหม่เยอะ
แต่ละพรรคก็ล้วนมุ่งหวังจะเข้ามาแบ่งชิงพื้นที่ในพื้นที่กรุงเทพกันทั้งนั้นนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
การทำพื้นที่กทมอาจไม่ใช่เรื่องยากมากนักสำหรับพรรคการเมืองน้องใหม่อย่างพลังประชารัฐโดยการเปิดตัว สามสิบ ผู้สมัครผ่านสวนสาธารณะใจกลางกรุงพร้อมชูแคมเปญกรุงเทพ
กว่านี้ได้ ขายนโยบายทำกรุงเทพให้ดีกว่าเก่า
ชวนประชาชนก้าวข้ามความขัดแย้ง มุ่งหน้าทำงานเพื่อปากท้องเป็นหลัก
โดยพักนี้มีแต้มต่อจากสามสหายนักการเมืองเก่า
ดีกรีอดีตแก่นำกปปสและสสประชาธิปัตย์
รับหน้าที่นำทัพจัดสรรผู้สมัครทุกพื้นที่
ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ได้มอบหมายให้พุทธิพงศ์ปุณกัน
เป็นประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร
ขณะที่ สามสิบ ผู้สมัครแม้จะดูหน้าใหม่ในการเมืองสนามใหญ่
แต่ก็มีจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งที่เป็นทายาทนักการเมือง
และอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
ที่มีส่วนผสมต้นสังกัดเดิมจากทั้งสองสีเสื้อ เราทุกระทมมาเมื่อมี
ขัดแย้ง เราเจ็บปวด เราเป็นห่วงบ้านเมือง เราเป็นห่วงลูกหลานในเรื่องความปลอดภัย ประชารัฐเข้าใจและทราบดีครับว่านั่นคือหัวอกของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพ เราถึงได้เสนอแนวทางให้พี่น้อง ว่านี่แหละครับ ถ้าเลือกแบบเดิม ถ้าคิดแบบเดิมๆ
ถ้าได้คนเดิมๆถามว่าสิ่งที่พี่น้องได้คืออะไร ก็ได้แบบเดิมๆ
อีกหนึ่งพรรคที่สดใหม่ไม่แพ้กันคือพรรคอนาคตใหม่
ภายใต้การนำทีมของธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ที่ใช้หอศิลป์กรุงเทพเปิดตัวผู้สมัครไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว
โดยมีจุดเด่นที่ความหลากหลายในตัวผู้สมัคร
พร้อมประกาศอาสาตัวนำทีมเปลี่ยนกรุงเทพ
คนเหล่านี้คือหน้าตาของอนาคตใหม่
และนี่คือเหตุผลที่พวกคุณควรจะเลือกเขาเข้าไปเป็นตัวแทนของพวกคุณในสภา
ไม่ใช่เพราะเขารวยเท่าผม
แต่เพราะเขาจนเท่าพวกคุณ
ไม่ใช่เพราะเขาคิดเหมือนผม
แต่เพราะเขาคิดเหมือนพวกคุณ
ทั้งหมดเป็นความหวังบนความฝันของสองพักการเมืองหน้าใหม่
ที่ตั้งใจเสนอตัวเป็นทางเลือกให้กับคนกรุงเทพ
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เริ่มเบื่อหน่ายนักการเมืองหน้าเดิม
แต่สุดท้ายผลลัพธ์จะหักปากกาเซียนโค้นเจ้าถิ่นเมืองหลวงได้จริงหรือไม่
อีกไม่นานคนกรุงเทพจะเป็นผู้ให้คำตอบ
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน